ด้าประเทศในอาฟริกาเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจน แล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตของแม่และเด็กที่สูงแห่งหนึ่งนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่ห่างไกลจากสถานบริการสาธารณสุข
ในช่วงที่ผ่านมาครับอัตราการเสียชีวิตของทารกแรกเกิดแล้วก็แม่ได้ลดลง
หลังจากที่มีการนำเอารถมอเตอร์ไซค์มาดัดแปลงเป็นรถพยาบาล
เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานรับส่งผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกล
ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์พยาบาลที่มีราคาถูกดูแลรักษาง่าย
ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยชีวิตผู้คนจำนวนมากในยูกันดา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
บริเวณภูเขาห่างไกลในประเทศยูกันดาแม้จะเป็นสถานที่สวยงามน่าอยู่อาศัย
แต่ภูมิประเทศของที่นี่เป็นความท้าทายอย่างมากต่อการให้บริการด้านสาธารณสุข

หนทางลาดชันและสลับซับซ้อน
รถพยาบาลทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้

ชาวบ้านต้องเดินเท้าเป็นระยะทางไกลไปยังศูนย์อนามัยและโรงพยาบาล
ดูเหมือนว่าเด็กและสตรีมีคันจะเป็นกลุ่มที่เดือดร้อน
และเดินทางไปโรงพยาบาลลำบากที่สุด
หากเป็นหญิงตั้งคันที่ต้องไปพบแพทย์อย่างเร่งด่วน
อัตราเสี่ยงก็ยิ่งมีสูง
ที่ผ่านมาอัตราเด็กทารกเสียชีวิตในคันหรือระหว่างคลอดนั้นมีสูงมาก
แต่ว่าตอนนี้เพียงแค่โทรศัพท์ไปหาคนขับรถพยาบาลแล้วนั่งรออยู่ที่บ้าน
ก็จะมีรถพยาบาลมอเตอร์ไซค์แบบนี้ไปรับมาส่งที่โรงพยาบาลโดยใช้เวลาไม่นาน
นี่คือมอเตอร์ไซค์พยาบาลที่ได้รับการออกแบบมาอย่างดี
เพื่อช่วยชีวิตผู้คนในพื้นที่ห่างไกลและธุรกันดารแบบนี้
มานูอาลีคนขับรถมอเตอร์ไซค์พยาบาลเปิดเผยว่า

ชาวบ้านก็ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น
และตั้งแต่เขาขับมามีผู้ที่ไปไม่รอด
หรือเสียชีวิตระหว่างทางเพียงคนเดียวเท่านั้น
นอกนั้นก็จะไปถึงโรงพยาบาลทันเวลารับการรักษาปลอดภัยทุกราย
โดยปกติแล้วรถคันนี้จอดอยู่ที่ศูนย์อนามัยประจำจังหวัด

ตลอดจนอาสาสมัครก็จะได้รับการฝึกฝนให้ขี่มอเตอร์ไซคันนี้ออกไปบริการทางการแพทย์
มานูอาลียอมรับว่า อุปสรร ค เดียวของ ม อเตอร์ไซค์พ ยาบาลแบบนี้ Only one old man died by the name
คือบางเส้นทางที่รถสี่ล้อนั้นเข้าไม่ถึง
แม้แต่รถมอเตอร์ไซค์เองก็ยังไปยากลำบาก
เนื่องจากถนนหนทางแย่มาก
บางครั้งยังมีฝนตกลงมาซ้ำเติมอีก
รถมอเตอร์ไซค์พยาบาลถูกนำมาใช้เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพัน
โดยสาธารณสุขเขตเอ็มเบล
ซึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการรัฐบาลที่มีชื่อว่า
โครงการแนวร่วมเอ็มเบลต่อต้านความยากจน
ซึ่งตอนนี้ได้ขยายออกไปในอีกสามเขตเพื่อนบ้าน
ได้แก่เขตบูดูดา มานาฟา และเขตคูมี
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขตกล่าวว่า
เพราะว่าการไปโรงพยาบาลเป็นเรื่องยากลำบาก
โดยรถพยาบาลแบบจักรยานยนต์นั้นมีประโยชน์มาก
สำหรับความพยายามแก้ปัญหาการลดอัตราการเสียชีวิตของสตรีมีครรภ์
ซึ่งอัตราแม่คลอดบุตรเสียชีวิตทั่วประเทศในปี สองพัน
อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า ต่อ หนึ่งแสนคน
ส่วนสถิติของเขตเอ็มเบลนั้นสูงถึง หกร้อยแปดสิบ ต่อ หนึ่งแสนคน
โดยเชื่อว่าในปีนี้ตัวเลขเริ่มลดลงเรื่อย
นับตั้งแต่มีการนำรถมอเตอร์ไซค์พยาบาลแบบนี้มาใช้
นอกจากนี้การใช้รถมอเตอร์ไซค์ยังประหยัดกว่ารถพยาบาลทั่วไปถึง สี่ เท่า
ประหยัดค่าน้ำมันบำรุงรักษาง่ายกว่าหาที่จอดง่าย
และใครก็สามารถมาช่วยเป็นคนขับให้ได้
ในอนาคตทางการยูกันดาจะนำรถมอเตอร์ไซค์มาใช้เป็นรถพยาบาลมากขึ้นเรื่อยๆ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน